เรื่องต่อไปบอกเลยนะมันอาจจะหลอนนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถวถนนเส้นต่อไปนี้
คุณอาจจะหล่อนได้เพราะว่าสองข้างทางเต็มไปด้วยสารพระภูมิเก่าค่ะ

ไปดูไปนะมันอาจจะวางเวงหลอนนิดนึงคือตอนกลางวันก็น่ากลัวประมาณหนึ่ง

จริง

หลอนมากนะคะคุณนี่เป็นถนนสายบ้านต่อมในบ้านต่อมดงทางเข้าหมู่บ้านต่อมดงหมู่เจ็ดตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัด

ต้องจังหวัดพยาวตรงนี้แหละคุณคือคุณจะเห็นสารพระภูมิหรือว่าสารปู่ตาสารยายอะไรก็ว่าไป
จะถูกนำมาทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้สองข้างทางตรงเนี้ยถนนตรงนี้เยอะมากเลยคุณก็เลยทำให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาในถนนเส้นนี้ หลอนอยู่นะ

บ้านเองเนี่ยเขาก็มีไอเดียเพื่อลดความน่ากลัวของสารพระภูมิสารปู่ตายายอะไรอย่างนี้นะคะ
ด้วยการมีแผ่นไม้เขียนป้ายติดทุกหลัง
แล้วนำพระพุทธรูปปูนปั้นใส่เอาไว้ในสารปู่ย่าตายายด้วย
อันนี้คือจะลดความน่ากลัวลงไปได้

แล้วกลายเป็นวิหารหลวงพ่อมหาลาภาอะไรอย่างนี้ไปเลย
คือเอาหลวงพ่อก็คือพระพุทธรูปไว้ในศาล
แล้วก็ติดป้ายหน้าแต่ละหลัง
อันนี้อย่างอย่างสารนี้ก็คือเป็นวิหาร หลวงพ่อปลดเคราะห์หมดโศกอ๋อ
และบางหลังก็เป็นวิหารหลวงพ่อเมตตา
หลังก็เป็นวิหารหลวงพ่อมหาลาบ
เข้าใจแล้วพอมีพระพุทธรูปก็จะดูซอฟต์ลงมา
แล้วก็เปลี่ยนจากศาลที่เป็นพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน
ให้เป็นวิหารของพระพุทธรูป
จะรู้สึกสบายใจเออเข้าใกล้ได้อยากจะไปขอพรขอโชคลาภเนี่ย
เออเปลี่ยนให้เหมือนถ้าเรานึกถึงพระเราก็จะรู้สึกว่าพระจะคุ้มครอง

รักษาจะอุ่นใจขึ้นก็เปลี่ยนสารเก่าที่ทิ้งร้างข้างทาง
ให้กลายเป็นวิหารหลวงพ่อต่างที่สร้างความอุ่นใจสบายใจขึ้น
จริงมันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ลดความน่ากลัวระหว่างเดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมานี่แหละค่ะ
เฉพาะช่วงกลางคืนถ้าเจอถ้าเกิดรู้สึกว่าเป็นวิหารหลวงพ่อก็สาธุหลวงพ่อ
ยกมือสาธุก็จะได้แบบรู้สึกสบายใจขึ้น
และถ้าจะให้ลดความน่ากลัวกว่านี้เสาไฟน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ

มันสว่างมันก็จะลดความน่ากลัวแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะ

แต่สิ่งที่ทำตอนนี้คือหลวงพ่อเทคโอเวอร์สารตายายเรียบร้อยแล้ว
หลวงพ่อก็คือตอนนี้ได้เซ้งต่อกิจการทั้งหมู่บ้านไปเรียบร้อย